คุณเชื่อไหมเรื่องของสัตว์แต่ละชนิด
เขามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะ
แต่โบราณการมาแล้วล่ะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีความเชื่ออะไรบ้างนั้นที่เกี่ยวกับสัตว์

ในสมัยโบราณคนไทยเราให้ความเคารพนับถือในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ว่ามันมีลางบอกเหตุซ่อนอยู่
รวมไปถึงพฤติกรรมบางอย่างของสัตว์หลายๆชนิด
และนี่ก็คือสัตว์ที่คนไทยเชื่อว่ามันมีอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่
ตามความเชื่อมาแต่โบราณ
แมวดำมักถูกโยงเข้ามาในเรื่องลี้ลับโดยเฉพาะคนไทย
ซึ่งเชื่อว่าถ้าแมวดำเดินข้ามลงศพจะทำให้วิญญาณกลับมาหลอกหลอน

หรือถ้าแมวดำเดินผ่านหน้าก็จะมีลางร้ายเกิดขึ้น
ตุ๊กแก่เชื่อกันว่าถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน ภายในบ้านหลังนั้น จะมีลางร้ายเกิดขึ้น
คนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับอันตรายในชีวิต
และคนโบราณยังเชื่อกันว่า ตุ๊กแก่คือร่างของปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษที่กลับมา
เพื่อคอยส่งเสียงร้องเตือนอันตรายให้กับลูกหลานในบ้าน
นกแสก หนึ่งในนกโบราณที่คนในสมัยก่อนจะเรียกว่า นกผี
เป็นนกที่หายากและเชื่อกันว่าหากเห็นนกแสกบินไปเกาะหลังคาบ้านที่มีคนเจ็บป่วยอาศัยอยู่และส่งเสียงร้องออกมา
คนป่วยในบ้านหลังนั้นจะ

เสือขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดแห่งผืนป่า
แต่ความน่ากลัวของเสือนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้น
เมื่อถูกนำมารวมกับความเชื่อในเรื่องของเสือสมิง
พูดผีปีศาจที่ถูกสาปและสามารถกลายร่างเป็นเสือได้
เสือสมิงมักจะคอยหลอกล่อนักเดินทาง
และคนที่เข้าป่าหรือบางพื้นที่ก็จะมีความเชื่อว่า
เสือสมิงจะแปลงตัวเป็นผู้หญิงสาวสวยเพื่อมาคอยหลอกล่อชายหนุ่ม
จนสุดท้ายคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเหยื่อที่ถูกเสือสมิงจับกิน
งู เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่คนไทยเชื่อกันว่า
เป็นสัตว์ที่ปีศาจจำแรงมาล่อลวงมนุษย์
บ้างก็เชื่อกันว่าเป็นสัตว์ที่มีความอาฆาตแค้น
และจะคอยตามแก้แค้นคนที่มาทำร้ายมัน
ดังเช่น สาวชาวเมียนมา ที่มีอาการแปลก
คล้ายกับถูกวิญญาณงูเข้าสิงร่าง
ซึ่งชาวบ้านในระแวกนั้นเชื่อกันว่า
สาเหตุที่หญิงสาวคนนี้มีอาการแปลกๆ
เกิดจากการที่สามีของเธอ ได้ลงมือฆ่างูสิงตัวหนึ่ง
ด้านสามีจึงต้องมากราบไหว้ขอขมา
และสัญญาว่าจะทำบุญกรวดน้ำไปให้
หลังจากนั้นไม่นาน อาการของหญิงสาวคนนี้
ก็กลับกลายเป็นปกติดังเดิม
และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อของสัตว์ต่างๆ
ที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
กับพลังอำนาจความเล่นลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
แล้วคุณล่ะมีความเชื่อกับสัตว์ประเภทไหนบ้าง

โอ้ยเป็นเรื่องราวความเชื่อของสัตว์อาถรรพ์นะน้องใบตองนะ

มันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมดูแล้วก็
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ